ชิงทองวันวิสาขบูชานี่ค่ะก่อเหตุนะคะ
ได้ทองไปเจ็ดถาดน้ำหนักร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะ
คุณผู้ชมคะรู้ตัวแล้วนะคะรู้เบาะแสแล้วค่ะ
ตำรวจบอกว่ารู้เบาะแสคนร้ายแล้วนี่ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชสินทวี
อยู่ในห้างสรรพสินค้าสาขาตากอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
คนร้ายนี่มาแล้วค่ะนะใส่แจ็คเก็ตแขนยาวสีน้ำตาลอ่อนนะคะ
หมวกกันน็อกสีแดงจี้เอาปืนจี้ให้พนักงานหญิงเนี่ย
ส่งทองในตู้ออกมาให้เจ็ดถาด น้ำหนักทองที่ได้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท
แล้วเอาใส่ถุงดำที่เตรียมมา นอกจากนี้ได้เงินสดไปอีกหนึ่งแสนบาท
ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำเนี่ยนะคะใช้เวลาไม่ถึงสองนาที
คือทำแบบใจเย็นแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมา
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในร้านทองแห่งนี้นะคะ
พอได้ทองไปเนี่ยคุณผู้ชมดูพฤติกรรมเนี่ยค่ะ
คนก็เดินอยู่ข้างหลัง ทำแบบชิวเลยไม่กระโตกกระตากเลยนะคะ
หยิบทองเทใส่ถุงดำเนี่ยค่ะทั้งหมดเจ็ดถาดด้วยกัน
พอได้ทองเสร็จขึ้นไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีขาว
ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนีไปทางซอยเล็กของห้าง
แล้วทะลุไปที่ชุมชนหมู่บ้านเชียงทอง
เจ้าหน้าที่ของห้างเนี่ยนะคะเอารถกระบะตามคนร้ายไป
ตำรวจก็วิทยุสกัดจับตามจุดต่างทั่วเมืองนะคะแต่ไม่ทัน
หนีไปได้อย่างลอยนวลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูพฤติกรรม
ไม่ถึงสองนาทีไปแบบเนียนเลยค่ะ
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ไปติดตามการสอบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะ
แล้วบอกว่าตอนนี้คืบหน้าพอจะรู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครนะคะ
ทราบทั้งยานพานะที่ใช้ก่อเหตุและเส้นทางที่ใช้ในการหลบหนีค่ะ
ส่วนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่อยู่ที่เกิดเหตุยังมีไม่มากพอ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม
รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านและจุดอื่นในห้างเพิ่มค่ะ
ที่ สามารถที่จะจำตำหนิรูปพรรณของคนร้ายและหรือยานพาหนะได้นะครับ ได้ช่วยติดตามหรือแจ้งข่าวเบาะแสรวมไปถึงร้านขายทองรูปพรรณที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดใกล้
เคียง เช่นกำแพงเพชรสุโขทัยนะครับ อาจจะมีคนร้ายนำทองรูปพรรณที่ได้จากการชิงทรัพย์ในครั้งนี้นำไปขายนะครับ
เนี่ยค่ะตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วก็ให้สายตรวจไปตรวจดูพื้นที่ในห้าง
คาดว่าเวลาที่คนร้ายจะก่อเหตุนะคะ
ก็จะต้องวางมาตรการรัดกลุ่มยิ่งขึ้นเขาบอกคนร้ายเนี่ยมักจะฉวยโอกาสช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดข
ของห้างช่วงวันหยุดมาก่อเหตุในช่วงเวลาที่ห้างใกล้จะปิด
เพราะฉะนั้นบรรดาร้านทองก็จังหวะนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยค่ะ